กับน้องเมทัลคุณผู้ชมค่ะเห็นคลิปสวยเนี่ยลงในไอจีหลายรูปเลย
มีรูปชุดว่ายน้องว่ายน้ำอะไรกันด้วยไปสวีทกันเวอร์แน่นอนรอบนี้
ซี่สุดนะคะคือทริปนี้ค่ะฝ่ายคุณภรรยาเขานะคะไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังเลย
น้องเมทัลนะคะจัดชุดว่ายน้ำนะคะโพสต์โชว์สวดส่งอกเอวเรียกว่าอุ้ยเปรี้ยวปรี๊ดเข็ดฟันเลยจ้า
แต่ที่เด็ดกว่าชุดเห็นทีจะเป็นท่าโพสต์เซ็กซี่เซ็กซี่เขาบอกว่าเป็นท่าโพสต์แบบรับแดดพี่แจ๊ค
หลายคนบอกว่าอุ้ยแซ่บซะเหลือเกินนี่ไงเออเอ็นตัวแบบขอบสระแล้วก็แหงนรับแสงนิดนึง

ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยโอแล้วค่ะเออนะคะ

แต่เอาจริงน้องก็มั่นใจตัวเองอยู่แล้วนะ

บอกว่าต้องมีแล้วนะโดมน้อยเมทัลน้อยนะคะต้องได้กลับมานะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่คนบันเทิงที่เหล่าแฟนคลับเชียร์
แล้วก็รอคอยที่จะเห็นเบบีของทั้งคู่ด้วยนะ
คู่นี้เขาแต่งงานกันมาสองปีแล้วนะคะ
เดี๋ยวอะไรพร้อมลงตัวก็น่าจะมีข่าวดีแน่นะคะสำหรับคู่นี้
แต่ได้ข่าวว่าพี่โดมก็พยายามอยู่นะคะก็รอลุ้นกันต่อไปคุณผู้ชม